เราก็ไปสอบถามกับราคาทอหนึ่งปัจจัยคือเขาเสนอราคามาที่แพงกว่าของการบินไทย
อันที่สองทอไม่สามารถรับประกันได้ว่าเมื่อถึงเวลาเดินทางแล้วเนี่ยเกิดทอติดภารกิจขึ้นมา
เขาไม่สามารถให้บริการเราได้แม้กระทั่งหนึ่งวันล่วงหน้าเขาก็สามารถทำได้
ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาราคาเครื่องบินของการบินไทยเอาราคากลางทำไมเฉพาะเจาะจง
เราเฉพาะเจาะจงการบินไทย เพราะว่า เอ่อเป็นการบินตรงกรุงเทพนิวยอร์กแล้วเอ่อบริการของ ส่วนต่างๆเนี่ย
เป็นเป็นเกี่ยวข้องกับที่เคยทำให้กับราชการมาก่อน
ค่าอาหารเนี่ยการบินไทยคิดตามปกติที่คิดกับเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปเลย
ท่านชำระทุกอย่างเอง ของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบด้านเกี่ยวกับการนำเสนอและจัดหาพาหนะสำหรับการเดินทาง
ไปภารกิจราชการต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี
จึงอยากจะมา ชี้แจงประเด็นต่างๆ
ที่อยู่ในข้อสงสัยของสังคม
ถึงประชาชนที่ยังไม่เข้าใจ
ซึ่งมีการคาดเดากันไปต่าง

คือจะอยากจะใช้โอกาสเนี้ย
ในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจ

ค่ะ ในการเอ่อ

ซึ่งเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยช่วงของกองทัพอากาศ
เก้าอี้ที่ใช้งานได้มีแค่เพียงครึ่งเดียวก็คือ สิบห้า ที่นั่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนั้นไม่ใช่ประเด็นค่ะ
ประเด็นมันก็คือว่าเราก็ไปสอบถามกับราคาทอหนึ่งปัจจัย
คือเขาเสนอราคามาที่แพงกว่าของการบินไทย
สามารถทำได้ ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาภารกิจต่างๆ มันก็จะล่มไม่สามารถจัดการบริหารได้ทันเวลา
ส่วนที่สองว่าราคาเครื่องบินของการบินไทยเอาราคากลางทำไมเฉพาะเจาะจง เราเฉพาะเจาะจงการบินไทยเพราะว่า เอ่อเป็นการบินตรงกรุงเทพนิวยอร์ก
แล้วบริการของ ส่วนต่างๆเนี่ยเป็นเป็นเกี่ยวข้องกับที่เคยทำให้กับราชการมาก่อน
การโค้ดราคาต่างๆก็เป็นไปตามความจริง
ประเด็นประเด็นที่สงสัยกันก็คือเรื่อง

เรื่องค่าอาหารว่าทำไมถึงราคาสูงนัก
ต้องเรียนกราบเรียนว่าค่าอาหารเนี่ย
การบินไทยคิดตามปกติที่คิดกับเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปเลย
คือต้องต้องเข้าใจว่าอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องบินเนี่ย
มันไม่ใช่อาหารที่เรารับประทานกันทั่วไป
มันต้องผ่านกระบวนการการเขาเรียกว่าการการเช็คการตรวจสอบ
การ เขาเรียกว่าไม่ให้มันเกิด อาการท้องเสีย
หรือมีเชื้ออะไรผ่านเข้ามากระบวนการ
กระบวนการที่ทำให้มันสะอาด
แล้วก็สามารถผ่าน ผ่าน ขึ้นมาเสิร์ฟบนเครื่องได้เนี่ย
เพราะฉะนั้นค่าอาหารที่เฉลี่ย
อะสมมติที่เขาคิดมาเกือบเกือบล้านห้าเนี่ย
เฉลี่ยด้วย ห้าสิบ คนเนี่ยก็ตกหัวละประมาณ สามหมื่น บาท
พัน ก็เป็นราคาที่ปกติทั่วไปที่เขาเสิร์ฟกัน เพราะเราใช้มาตรฐานในการเสิร์ฟเท่ากันหมดนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องอาหาร เรื่องอาหารเราอยากจะให้จบตรงนี้มีใครจะถามเพิ่มไหมคะ?
โอเคถ้าอย่างนั้นเรื่องอาหารเราเราเราก็จบตรงนี้แล้ว
ก็ก็มีทั้งสื่อมีทั้งคนต่างๆขึ้นมาบนเครื่องก็เห็นอยู่แล้วว่า
การบินไทยก็เสิร์ฟอาหารตามตามราคาเหมาะสมกับราคาที่เขาเสนอมา
อันที่สองผู้โดยสาร ก็จะมีในส่วนของคณะทางการ
แล้วก็มีผู้โดยสารที่เป็นประเด็นว่าผู้โดยสารที่ติดเครื่องมาที่มาที่อาศัยเครื่องมา
เอาพูดง่ายๆคืออย่างเช่นบุตรสาวของท่าน อย่างบุตรสาวท่านท่านชำระทุกอย่างเอง
ไม่ว่าค่าเครื่องบินก็ชำระตามเกณฑ์ตามหลักค่าการใช้จ่ายเลย
ค่าค่าอาหารค่าระหว่างอยู่ที่นี่ท่านก็ใช้เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเงินส่วนตัวในการชำระทุกอย่าง
ไม่ได้มาแบบว่าใช้อะไรของราชการแม้แต่บาทเดียวนะคะ